หรือพี่น้องชาวพระรามสองควรเอาแบบนี้

ปลวกแดงของระยองร่วมกับชาวศรีราชาชนบุรี
ผนึกกำลังกันออกมาเป็นหลักร้อยคนค่ะ
มาประท้วงนะคะถนนจุดนี้สร้างไม่เสร็จสักทีกี่ปีแล้วอะ
ปีแล้วต่อสัญญาแล้วต่อสัญญาอีกนะฮะ

ลองให้เป็นพ่อแม่พี่น้องคุณที่รับอุบัติเหตุบ้าง
แล้วเป็นพวกคุณที่ต้องมาเจ๊งกับธุรกิจบ้าง
พวกเราทนมานานแค่ไหนแล้ว
โอ้โหฟังเสียงพี่เขาเขาไม่ไหวจริงนะ

พอฟังแบบนี้แล้วจะรู้สึกยังไงบ้างนะคะ

มันมีคนตายไงมันมีคนตายด้วยนะคะ

แยกปากร่วมไปจนถึงถนนสาย

ไม่มีวี่แววว่าจะเสร็จ

ขายของไม่ได้ว่าแย่แล้วแต่มีคนตายแย่กว่า

ชาตินี้จะเสร็จไหม เออ

ทุกอันเนี่ยข้อความเนี่ยแม้อาจจะ
อาจจะไม่สุภาพบ้างแต่มันออกจากใจว่ะ
จากใจ ไม่ใช่คนพื้นที่เนี่ย เออจากใจเลยเนี่ยดูดิ สามศพ

เล่าให้ฟังแบบนี้เรามีโอกาสไปคุยกับชาวบ้านในท้องที่นะคะ

ถนนเส้นนี้สร้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้า
ต่อสัญญามา สองถึงสาม ครั้ง
สิ้นสุดสัญญาเดือนพฤศจิกายนปีหกห้าเนี้ยครับ

แต่ดูเหมือนว่าจะเสร็จไม่ทันนะ
พฤศจิกาหกห้าไม่น่าจะเสร็จทัน
และอาจจะมีการขยายสัญญาต่อไปอีก อืม
ชาวบ้านบอกว่าจะไม่ยอมอีกแล้วจะไม่ทนต่อไปอีกแล้ว
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยร้านค้าริมถนนต้องทนอยู่กับอะไรฮะ
ฝุ่น มีคนประสบอุบัติเหตุ เออเนอะ
ร้านค้าริมถนนไม่ต้องขายกับข้าวหรอก
ขายของชำก็ได้เป็นดอมดอมแวะไหม
ใครจะไปจอดอะอย่างเงี้ย ไม่แวะ อันนี้ยกตัวอย่างกัน
ไม่แวะ ใช่อันนั้นก็ส่วนหนึ่งนะและเป็นส่วนสำคัญด้วย ตรงไปเลย
แต่สำคัญกว่าคืออุบัติเหตุมีรถตกหลุม
ตกท่อระบายน้ำที่ไม่มีฝาปิดตายไปแล้วสามศพ

ไม่อยากนึกตอนฝนตกหนัก ยิ่งเละเทะเลย ค่ะ
ครับ โอ้นี่ค่ะคุณผู้ชมทีนี้ชาวบ้านเนี่ย
เอาป้ายมาติดไว้ตามหน้าบ้านร้านค้านะคะประกาศให้รู้ชัดเลย
นี่ดูนะ ถนนเสร็จ
ตายห่าน เออนั่นแหละค่ะ
กูจะตายก่อนเสร็จไหม บางคนบอกว่าป้ายบางอันบอกว่า
ผู้หญิงมดลูกพังผู้ชายเป็นไส้เลื่อน
นี่คือคุณภาพชีวิตคนบ่อวินปลวกแดงต้องมาเจอสี่ปีถนนเจ็ดชั่วโคตร
หน่วยงานนั้นบอกไม่เกี่ยวหน่วยงานนี้บอกไม่ใช่หน้าที่
ใครเกี่ยวใครใช่ช่วยบอกหน่อยเถอะ
ถนนจะได้สร้างเสร็จสักทีครับเจ้านายนะคะ
ทีนี้เรามีโอกาสไปคุยกับตัวแทนชาวบ้านชื่อว่าดรชัยรัตน์เงินท้วมนะคะ
บอกว่าสาเหตุที่ต้องมารวมตัวครั้งนี้
จุดประสงค์หลักเพราะอยากให้ผู้ใหญ่ในบ้านเมือง

และไม่ต้องการให้ขยายสัญญา
ให้กับผู้รับเหมาก่อสร้างอีกต่อไป

เปลี่ยนตัวผู้รับเหมาอื่นมาทำแทน
ส่วนผู้รับเหมารายเดิมหากทำไม่เสร็จ
ไม่เสร็จแล้วไม่เสร็จอีกไม่เสร็จอีกเนี่ยนะ
คุณต้องจ่ายค่าปรับได้แล้วใช่ไหมคะต่อสัญญามาสองสามรอบแล้วอะ
หรือถ้าหากว่าผู้รับเหมาหรือบริษัทหรือหน่วยงาน
ที่เป็นคนดูแลงานนี้งานก่อสร้างอันนี้

มาบอกก็ได้ว่ามันไม่ได้ติดที่พวกผมอย่างเดียว

ก็จะมีส่วนหนึ่งเมื่อสองสามปีที่ผ่านมา
ติดสถานการณ์โควิดหรือเปล่าอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดนี่คือความเดือดร้อนของชาวบ้านค่ะ ครับครับ